ลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลครั้งนี้นะครับ นอกจากจะเป็นครั้ง
กที่จัดในทวีปอเมริกาใต้แล้ว ยังเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีนักกีฬาจากทีมผู้ลี้ภัย ที่ไม่มีสังกัดประเทศ ไม่มีสัญลักษณ์ธงชาติ และเพลงประจำชาติเข้าร่วมแข่งขันในกีฬาประเภทต่างๆ กับ
กีฬาจากกว่า สองร้อย ประเทศ โดยหวังว่านี่อาจจะเป็นอีกหนทางนะครับที่จะทำให้ทั่วโลกหันมาใส่ใจ แล้วก็ตระหนักถึงความทุกข์ยากที่ผู้ลี้ภัยทั่วโลกต้องเผชิญ ขณะที่นักกีฬาผู้ลี้ภัยที่ร่วมแข่งขัน ก็จะเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่า
ผู้ลิภัยก็มีความฝันความมุ่งมั่น
และศักยภาพไม่ต่างจากพวกเราทุกคนครับ
นี่คือภาพการแถลงข่าวของนักกีฬาทีมผู้ลี้ภัยที่
ก่อนการแข่งขันโอลิมปิก สองพันสิบหก จะเริ่มขึ้น
ในจำนวนนี้มีโปโปมิเซนกาและโยลานมาบิกา
ผู้หลีภัยจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกรวมอยู่ด้วย
โดยทั้งคู่จะลงแข่งขันกีฬายูโด
โปโปและโยลาหนีออกมาจากบ้านเกิด

ทั้งคู่เป็นผู้ลี้ภัยที่ถูกรับเข้ามายังบราซิล
โดยศูนย์ผู้ลี้ภัยคาริตัสในริโอเดจาเนโร ที่เป็นตัวแทนของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ศูนย์นี้รับผู้ลี้ภัยใหม่สัปดาห์ละประมาณ ยี่สิบ คน ในช่วงวันธรรมดาศูนย์คาริตัสเป็นที่เรียนภาษาโปรตุเกสของผู้ลี้ภัย รวม

ของผู้ลี้ภัยชาวคองโกในบราซิล ทุกๆวันเสาร์โปโปจะทำงานเป็นช่างตัดผม เหมือนกับผู้ลี้ภัยชาวคองโกอีกหลายคน เขาบอกว่าหากคนที่มาตัดผมกับเขาไม่มีเงิน เขาก็จะตัดผมให้ฟรี โปโปและโยลานเคยเป็นนักกีฬายูโดมาก่อน ทั้งคู่ได้มีโอกาสกลับมาฝึกยูโดอย่างหนักอีกครั้งเมื่อกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา เพื่อให้ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของทีมผู้ลี้ภัยในกีฬา
โดยได้รับความช่วยเหลือจากทั้งสถาบันยูโดและคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ทั้งชุดกีฬาเงินค่าอาหารรายสัปดาห์
รวมถึงยังได้เรียนอ่านและเขียนภาษาโปรตุเกสด้วย
และเธอต้องการอุทิศเหรียญรางวัลของเธอให้กับผู้ลี้ภัยทุกคน
ขณะที่โปโปบอกว่าเขารู้สึกเป็นทุกข์มากในการหาทางที่จะกลับมาเล่นยูโดอีกครั้ง
ซึ่งเขามีความสุขมากและแทบจะอดใจรอให้ถึงโอลิมปิกไม่ไหว
ด้านเจรันโดเบอร์นาเดสครูฝึกยูโดทีมชาติที่ได้ติดตามพัฒนาการของทั้งคู่อย่างใกล้ชิดบอกว่า
ทุกวันนี้ทุกคนพูดถึงปัญหาผู้ลิภัย
นี่จึงเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของคนเป็นครูฝึกเช่นเขา
แม้ว่าจะเคยเป็นโค้ชให้นักกีฬาชั้นนำผู้ชนะหรือคว้าเหรียญโอลิมปิกมามากมาย
แต่สำหรับเขาการได้ฝึกให้ทั้งคู่ถือเป็นงานที่เขายินดีเป็นอย่างยิ่ง
โอลิมปิก สองพันสิบหก ในบราซิลนับเป็นการแข่งขันโอลิมปิกครั้งประวัติศาสตร์
ที่มีการตั้งทีมผู้ลี้ภัยเข้าร่วมแข่งขันกับนักกีฬาจากทีมชาติต่างๆในกีฬาหลายประเภท
เพื่อเป็นอีกหนทางที่ทำให้ทั่วโลกหันมาสนใจ
และตระหนักถึงความทุกข์ยากของผู้ลีภัย
และยังถือเป็นโอกาสที่จะแสดงให้เห็นว่า
ผู้ลี้ภัยต่างก็มีความฝัน มีความตั้งใจและมีศักยภาพ
ซึ่งต้องการพื้นที่ที่เป็นโอกาสให้แข่งขันพิสูจน์ตัวเอง
ไม่ต่างจากทุกๆคน
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน